ส่วนเรื่องที่สังคมไทยจับตาดูอยากรู้ว่าตำรวจไทยเนี่ยจะทำได้จริงไหม
เครือข่ายมาเก้าแปดแปดแปดโอ้โหอู้ฟู้กันทุกคน ใช่
รถสปอร์ตนี่เพียบรถหรูเพียบ แต่ตอนไปหาเนี่ยมีรถคันหนึ่งยังหายไปอยู่นะ จริง ค่ะ
ลัมโบกินี่สี่สิบกว่าล้านนะคุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้เขามาสรุปภาพรวมปฏิบัติการทลายเครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปด
ตอนนี้จับกลุ่ม ผู้ต้องหาได้แล้ว สี่สิบหก คนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามีใครและทำงานส่วนไหนบ้าง
โดยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สรุปภาพรวมปฏิบัติการทลายเครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปดที่ไปค้นเป้าหมาย สี่สิบ จุดทั่วประเทศช่วงที่ผ่านมานะ
ของกลางมีอะไรบ้างบ้านคอนโด รถยนต์แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินจำนวนมากเลย
และยังไปพบเว็บไซต์ที่เชื่อมโยงกับมาเก๊าแปดแปดแปดก็คืออาจจะเป็นชื่ออื่นนะ
เป็นชื่อเว็บอื่นแต่โยงมาถึงมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยเจอด้วยกันหก ยู อาร์ แอล ครับ
แต่ว่าใช้ชื่ออื่นก็จะมีเงินหมุนเวียนในระบบ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทครับตำรวจขอศาลออกหมายจับทั้งหมดห้าสิบห้าหมายจับ
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว สี่สิบหก คน สี่สิบหก คนนี้เป็นการจับกลุ่มตามหมายจับ สี่สิบสาม คนครับ
ส่วนอีกสามคนเป็นการจับกลุ่มตามความผิดซึ่งหน้า
ข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันและข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่เนี่ย เครือญาติกันครับเป็นเครือญาติกัน
แล้วก็ผู้ที่เปิดบัญชีม้าทั้งหมด สี่ถึงห้า แถวนะครับ
ตอนนี้คงเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับอีกสิบสองคน
ส่วนใครที่เดินทางออกนอกประเทศที่เป็นผู้ต้องหานะและยังอยู่ในประเทศไทย
มีสนทิสัญญาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ช่วยประสานติดตามตัวผู้ต้องหาต่อไปครับ
ฝั่งของเบนส์เดมอนเนี่ยคุณผู้ชมทนายความของเบนส์

ทนายเขาติดต่อพนักงานสอบสวนขอเลื่อนนะ
การเข้าพบเป็นช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ครับเก้ากุมภาพันธ์
ถ้าหากว่าเบ้นกลับเข้ามาในประเทศไทย
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะจับกลุ่มตัวได้ทันทีเลย

ส่วนคุณดิวอริสรานักแสดงที่ออกมาโพสต์
บอเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวจะต้องพิจารณาออกหมายเรียกมา
ให้ถ้อยคำและตรวจสอบย้อนหลังว่า
คุณดิวเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันอื่นใดหรือไม่ด้วยครับ

อย่างคุณเบนส์เดมอนตอนแรกบอกว่าจะเป็นบ่ายวันนี้ใช่ไหม

อันนี้พี่คนโตนะเบนส์เดมอนส่วนน้องคนเล็ก
น้องคนเล็กน้องไบร์ทหรือว่าผู้กองไบร์ทนะคะ
ร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวร รองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาออกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย

อยากเห็นตัวจริงว่าเอ้ย

นี่แหละค่ะเราเพิ่งได้เห็นเพราะว่ามาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เมื่อคืนถูกปล่อยตัวออกมาจากห้องคุมขังที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

อันนี้ต้องบอกก่อนนะที่ฝากขังเจ็ดวันนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องขาดราชการ
คือที่โดนขังเพราะว่าลาราชการโดยไม่แจ้ง

มาถึงที่ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตอนประมาณเกือบเกือบสิบโมง
แล้วก็เจอกับท่านโคศกนะคะทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
หลังจากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ของผู้บังคับบัญชาก็มาที่ชั้นสี่แล้วค่ะ
เพื่อที่จะสอบปากคำก็มีพลตำรวจตรีออมสินตรารุ่งเรือง
รองผู้บัญชาการสอทแล้วก็มีทางพลตำรวจตรีไพโรธ
สุขรวยธนโชธเป็นคนสอบปากคำ
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยก็พยายามดูนะว่า
สีหน้าสีตาท่าทางแววตาจะเครียดไหม
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมจะไปเห็นอะไรเนี่ย ให้ใส่หมวกให้ใส่แมสแบบนี้ไม่เห็นหน้าเลยก็ดูสิ
แว่นด้วยค่ะ เนี่ยคือเท่าที่ดูอะ ครับ
เดียวกันกับเมื่อคืนแหละที่โดนปล่อยตัวออกมาจากการคุมขัง
แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นแววตาว่าเขาเครียดเขากดดันหรืออะไรยังไงนะคะ
ที่คุยกันเนี่ยคุณผู้ชมทางรองผู้บัญชาการสอทบอกนะว่า
จากการได้เชิญตัวสารวัตรไบรท์มาให้ปากคำ ได้ข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ ค่ะ
มีข้อมูลบางส่วนสอดคล้องกับข้อมูลการสอบสวนในในครั้งนี้นะ
เป็นการสอบสวนในหลายประเด็นที่ยังสงสัยอยู่ ถ้าพบข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงคนอื่น
เดี๋ยวจะดำเนินการสอบสวนขยายผลต่อแน่นอนครับคือ ท่านรองผู้บัญชาการสอทก็ตอบแบบกว้างๆไปก่อนนะว่า ค่ะ
ได้ประโยชน์มีประโยชน์เหมือนกัน รองสารวัตรไบท์เนี่ยยังยืนยันคำเดิม
การให้การเดิมก็คือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับเว็บไซต์
รายได้มาจากไหนทำไมอู้ฟู่จัง ทำไมร่ำรวยจัง
เป็นรองสารวัตรเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำเป็นระยะระยะ
ซึ่งในครั้งต่อไป เดี๋ยวจะมีการเรียกสอบในเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชม
โอ้โหนี่จะเป็นคดีที่จะสร้างบรรทัศน์สร้างมาตรฐาน
แล้วก็กู้ความเชื่อมั่นของตำรวจเลยนะ
ว่าจะดำเนินการกับเครือข่ายมาเก้าแปดแปดแปดได้ขนาดไหนนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สังคมจับตารอดูอยู่เหมือนกันนะคะ